ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการของตำรวจคอมมานโดกองปราบค่ะ
ที่มีการเปิดยุทธการชื่อว่าคอนบุรีโมเดลนั่นเอง
เป็นการปิดล้อมเพื่อที่จะตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มผู้ที่มีอิทธิพล
เกี่ยวข้องกับอาวุธสงครามแล้วก็ยาเสพติด
ในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เป็นการปราบรามผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมประชาชนร้องเรียน
บอกว่ามีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เกี่ยวข้องกับการค้าไม้พยุงเถื่อน
แล้วก็อยู่เบื้องหลังการค้ายาเสพติดค่ะ
โดยได้เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้งหมด สิบแปด จุด
ในตำบลโคกระชายและบ้านใหม่ที่อยู่ในอำเภอคอนบุรี
มีผู้ต้องหารายหนึ่งให้การซัดทอดนะคะ
ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
และจากการสอบถามนางพิมลพันธ์ก็ยังให้การปฏิเสธค่ะ
ยืนยันว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
เกี่ยวกับการค้าไม้พยุงเถื่อนรวมถึงยาเสพติด
พร้อมทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาถูกกลั่นแกล้ง
จากฝ่ายตรงข้ามที่เสียผลประโยชน์จากการทำงานค่ะ
คนที่ซัดทอดน่ะอยากรู้ว่าใคร
เขารู้ได้ยังไงว่าเราทำเนี่ย
พวกที่ร้องเรียนเนี่ย
พวกที่ร้องเรียนเนี่ยมาพูดกับลูกชายเลยว่า
เขาจ้างผมมามาล่อซื้อกับผู้ใหญ่
เพราะผมจะมารอซื้อได้ไงเมื่อผู้ใหญ่ไม่เคยขาย

จากการตรวจค้นในวันนี้นะคะก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
เพียงแค่สมุดบัญชีธนาคารจำนวนมาก
สมุดจดรายการเงินอีกจำนวนนึง
จึงได้มีการตรวจยึดเอาไว้สอบสวนนะคะ
ส่วนทรัพย์สินบางส่วนที่ได้มาเนี่ยนางพิมลวัน
ก็ต้องนำเอกสารหลักฐานมาชี้แจงโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วย
นางพิมลพันธ์พร้อมสันเทียเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
หมู่แปดตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีในพื้นที่นี่แหละครับ
อันนี้จะเป็นโมเดลต่อไปที่เราจะทำไปทั้งหมดทั่วประเทศ
ถึงว่าต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการที่เราทำคดีต่างเนี่ย
เราต้องมีการสืบสวนมาพอสมควรแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานของทางพนักงานสอบสวน

ถ้ามีการต่อสู้เราก็ นโยบายก็คือว่า
ถ้าต่อสู้เราก็ดำเนินการขั้นเด็ดขาด
สำหรับยุทธการคอนบุรีโมเดลครั้งนี้นะคะ
ก็เป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์

ซึ่งทางกองปราบรามก็ได้ลงพื้นที่สืบสวนนานกว่า สาม เดือนละค่ะ
หลังจากที่มีการร้องเรียนให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล
เพื่อให้ยับยั้งปราบรามผู้ที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้
ให้หมดไปจากแผ่นดินนั่นเองนะคะ